สวัสดี ได้เวลามากัดให้สะบัดกับเราสามคนใน สวัสดีครับ
คู่กัดสะบัดข่าวอุ้ยดีใจจัง ทำไมอะ
ได้เข้ารายการแล้ว รอตั้งนาน โอ้โหคุณก็
วันนี้มาช้านิดนึงนะคุณผู้ชมนะแต่ยังไงก็อยู่ด้วยกัน
บ่ายสามโมงครึ่งโดยประมาณจนถึงสี่โมงสิบห้านาทีนะคะ
ใช่ครับคุณผู้ชมสามารถส่งไลน์เข้ามาพูดคุยกันได้นะครับ

รอจะอ่านอยู่นะขึ้นแบบสดไม่เสียตังค์ไม่เคยไปเก็บตังค์ใครอยู่แล้ว
เสียแต่ตังค่าเน็ตค่าโทรศัพท์ของตัวท่าน
เองยังไม่จ่ายเลยเมื่อวานเพิ่งโดนตัดค่าโทรไป

เรื่องราวข่าวสารของเรามันหลากหลายนะมีเรื่องอะไรให้ได้ติดตามบ้างนั้น
ไปดูกันเลยในช่วงของสบัดข่าวเด็ด
ปีที่รอคอยเลยนะญาติรุมประชาธรรมชายข่มขืนหลาน
งานนี้ชุนละมุนตลอดการทำแผน
จับจับจับพลเมืองดีถ่ายคลิปตำรวจจับกลุ่มหนุ่มกลางทาง
เกิดคำถามทำแบบนี้รุนแรงไปไหม

มีงานบุญเมื่อไหร่งานตะลุมบอลมาทุกที
คราวนี้ยกพวกตีกันยับ
เรื่องราวจะเป็นอย่างไรต่อเดี๋ยวกลับมาตามต่อกันแบบชัดได้
คู่กัดสะบัดข่าว

ข่มขืนหนีไปนานถึงสิบห้าปี

ก็พามาทำแผนประกอบคำรับส

ครับคุณผู้ชมครับญาติทนไม่ไหว

ผมเข้าใจหมดแล้ว
หน้าพี่กูกูก็ไม่ได้เห็น กันกันกัน
กั้นกั้นทางนี้ดิ กั้นทางนี้ดิกั้น
พี่กูไม่ได้กูไม่ได้เห็นกระดู
กั้นกั้นรถกั้นกั้นข้างนี่เอารถออกไง โอ้โหชุล

เถอะฮะคือญาติญาติเนี่ยเขาสุดจะ

ญาติญาติเดี๋ยวจะได้เห็นคุณพ่อด้วยนะพ่อ

เชิด คนที่ถือรูปอยู่เนี่ย ค่ะ
คือพ่อนะ คุณพ่อบอกว่า คุณพ่อค่ะ
ไม่ไหวจริงคือยังไงอะเด็กหญิงอายุสิบสามปีและ
หกปีถูกข่มขืนแล้วฆ่า
ครับโอ้โหโหดร้ายมากเนี่ยฮะแล้วรวมไปถึงที่มา

ก็คนรู้จักครับมารอดูการ

ละเมาะตรงนี้แหละจุดที่ลงมือฆ่าเอาล่ะ

วจสภเขาย้อยมากันนะครับ

เพชรบุรีนำตัวในเชิดลงจาก
รถตู้ก็วุ่นเลยล่ะครับทั้งตัว

คนพยายามวิ่งฝ่าวงล้อมของตำ

เชิดด้วยความโกรธแค้นไงสิบห้าปี

เนี่ยฮะจริงเนี่ยตำรวจเขา
ก็ วางกำลังเอาไว้เยอะนะตั้งห้าสิบ

ไหวจริงจริง ไม่ไหวแบบนี้ก็เลยต้องนำตัว
เชิดเนี่ยขึ้นรถตู้ไปก่อนแล้ว

ออกอะ ถูกชาวบ้านก็บอกให้มากราบ

โดยง่ายเนี่ยนะคะประเด็นก็คืออยากจะให้

กว่าที่จะขยับรถออกจากพื้นที่ได้นะคะ

ก่อเหตุขึ้นที่อำเภอเขาย้อยจังหวัด

ห้าหนึ่ง หนีคดีมาหูสิบห้าปีครับนี่นะเพิ่งถูกจับกุมได้ครับ
เมื่อวันที่สามมิถุนายนที่ผ่านมาครับที่บริเวณตำบลหนองตาคง
อำเภอโป่งน้ำร้อนจังหวัดจันทบุรีครับ
คือก่อนหน้านี้ครับคุณผู้ชมครับตำรวจเนี่ยได้คุมตัวในเชิด
ไปทำแผนประกอบคำรับสารภาพที่บริเวณริมถนนเพชรเกษมขาเข้ากรุงเทพ
ใกล้แยกกับทางเข้าตำบลหนองชุมพล
ตรงนี้เนี่ยเป็นบริเวณที่นายเชิดนำรถหัวลากมาจอดเอาไว้ก่อน
แล้วออกอุบายโทรหาเด็กหญิงคนน้องวัยสิบสามปีที่รู้จักกัน
เพราะว่าบ้านขายอาหารคือเขาออกอุบายไปว่า
รถน่ะน้ำมันหมด ให้ช่วยพาเขาไปซื้อที และจะให้ค่าจ้างหกร้อยบาท ค่ะ เออ
ตัวน้องสาวเองเนี่ยก็ไม่กล้าไปคนเดียวหรอก
แต่อย่างนี้ด้วยความรู้จักด้วยความใจดีอยากจะช่วย
ก็เลยชวนพี่สาววัยสิบหกปีที่กำลังตั้งคันสี่เดือน
ขี่รถจักรยานยนต์ไปเป็นเพื่อนก็คือไปด้วยกันสองคนครับ
พอไปถึงในเชิดก็ออกอุบายให้พี่สาวรออยู่ที่รถหัวลาก
แล้วก็ขี่รถมอเตอร์ไซค์ออกไปพร้อมกับเด็กหญิงอายุสิบสามปีเนี่ยค่ะ
ไปถึงป่าละเมาะจุดเกิดเหตุพยายามข่มขืนเด็กค่ะ
แต่เด็กขัดขืนคุณจูด้งคุณชนะ
นายคนนี้ก็เลยใช้มือบีบคอเด็กจนเสียชีวิต
สุดท้ายนำศพไปทิ้งไว้ในหนองน้ำ
จากนั้นกลับมาค่ะขี่รถย้อนมาหาคนพี่
อุบายให้ชวนขึ้นไปบนรถพ่วง
บอกว่าเดี๋ยวจะพาเที่ยวน้องเนี่ยรออยู่ที่รถว่าอย่างนั้นนะคะ
นี่เพิ่งจะฆ่าไปหนึ่งคนนะ
หูจากนั้นฮะคุณผู้ชมนายเชิดนะฮะ
ก็ขับรถพ่วงไปประมาณห้าร้อยเมตรครับ
แล้วก็จอดรถไว้ที่ถนนเพชรเกษมครับ
แล้วก็บังคับคมคืนนะฮะ
ก่อนจะบีบคอครับจนเสียชีวิตบนรถครับ
แล้วก็ขับรถนำศพไปทิ้งไว้บริเวณ
ป่าละเมาะริมทางรถไฟ
ในเขตตำบลวันดาวอำเภอปากท่อครับ

ซึ่งจนถึงปัจจุบันนี้ก็ยังไม่พบศพของเหยื่อ

ตรงนี้ญาติเองก็ติดใจนะยังไม่พบศพเลยครับ

จากการสอบสวนนะครับยังพบว่าหลังก่อเหตุที่เพชรบุรี

ยังไปก่อเหตุข่มขืนในจังหวัดมุกดาหาร
เมื่อเดือนพฤศจิกายนปีสองพันห้าร้อยห้าสิบเอ็ดด้วย
เอางี้เบื้องต้นก็ทำการแจ้งข้อหาฆ่าผู้อื่น
โดยเจตนาพรากเด็กอายุไม่เกินสิบห้าปีเพื่อการอนาจารย์
และกระทำชำราวเด็กอายุไม่เกินสิบห้าปีพร้อม
นำตัวส่งพนักงานสอบสวนดำเนินคดีต่อไปครับ
โอ้ยนะเศร้าใจเนอะแต่ว่าเอาล่ะ
ปีผ่านไปวันนี้จับได้ก็ถือว่าคุ้มแล้ว
นะคะจากนี้ไปเรื่องนี้ก็คงเป็นอุทาหรณ์สำหรับเด็กเหมือนกันนะ
ออกไปไหนที่เขาบอกอย่าไปกับคนแปลกหน้า
อย่าไปเชื่อใจคนแปลกหน้านะคะคุณชนะเอง
คุณก็อย่าไปบอกใครสุ่มสี่สุ่มห้าแบบนี้
ผมไม่ใช่คนแปลกหน้า แต่คุณเป็นคนหน้าแปลก

หน้าแปลกก็ไม่เป็นไรนะคุยกันได้
ไปดูเรื่องนี้ที่คุณตำรวจเองก็วุ่นวายเหมือนกันค่ะ
ไปจับผู้ชายคนนึงนะคะอยู่กลางถนน

แต่วิธีการที่ตำรวจจับผู้ชายคนนี้มันเกินไปไหม

โอ้โหดูค่ะตำรวจสองนายรุมจับผู้ชายคนนี้หนึ่งคน
ซึ่งเขาก็พยายามดิ้นอยู่
แต่อย่าเพิ่งตัดสินอะไรนะคะลองฟังเรื่องราวนี้ไปก่อน
คลิปนี้ค่ะพลเมืองดีที่พักอยู่แถวนั้นนะคะ
เขาถ่ายภาพลงมานะคะจากมุมสูง
เห็นตำรวจสองนายพยายามจับกลุ่มตัวผู้ชายเนี่ยอยู่หนึ่งคน
เหตุการณ์เกิดขึ้นประมาณตีหนึ่งวันที่สามสิบเอ็ดพฤษภาคม
อยู่ที่บริเวณถนนสแหมดำซอยห้าแขวงสแหมดำเขตบางขุนเทียนกรุงเทพนะคะ

ผู้ชายคนที่ถอดเสื้อนะคนที่ถูกจับเนี่ย
กำลังปั่นจักรยานอยู่ที่ริมถนนภายในซอยครับแล้วจากนั้นก็มีรถกระบะสายตรวจของตำรวจเนี่ย
ขับมาประกบแล้วก็ลงมาคุมตัวเลยค่ะ
ผู้ชายคนนี้พยายามขัดขืนนะ
แต่ตำรวจเองก็ต้องจับให้ได้เหมือนกัน
ใช้ยุทธวิธีทั้งเตะทั้งต่อยใบหน้า
พยายามล็อกตัวล็อกแขนล็อกมือแบบสองรุ่มหนึ่งเลย
ครับเนี่ยหูยดูท่านี่เหมือนจะเอาไม่อยู่เลยนะฮะ
และตำรวจเองเนี่ยครับพยายามจะเรียกรอปภแถวนั้นครับ
ให้เข้ามาควบคุมตัวครับนี่ฮะจนกระทั่งนะครับ
มีเสียงดังสนั่นลั่นซอยเลยครับ
คล้ายกับคนทะเลาะวิวาดกันมีปากมีเสียงกัน
คนถ่ายคลิปครับเขาก็กลัวมันจะมีเหตุรุนแรง
ก็เลยถ่ายคลิปไว้เป็นหลักฐานครับ
ซึ่งในคลิปเนี่ยก็จะสังเกตได้ว่านะครับ
ชายคนในคลิปเนี่ยมีอาการขัดขืนการควบคุมของตำรวจนะฮะ
และพยายามตะโกนว่าปล่อยผมปล่อยผมไม่ใช่ผมผมจะแจ้งตำรวจ อ้าวก็ แจ้งเลยสิอยู่ตรงนั้นเอง เฮ้ย เฮ้ย เออ มันต้องมีสาเหตุ นะในการจับกุมอะค่ะ เนี่ยก็งงเหมือนกันจะแจ้ง ทำไมก็อยู่ตรงนี้ นะ เออ ครับส่วนสาเหตุเนี่ยที่มีการจับกุมครั้งนี้เนี่ยคนถ่ายคลิปครับเขาให้ข้อมูลกับเราว่ามีเสียงระเบิดดังขึ้นสนั่นลั่นซอยครับก่อนเจ้าหน้าที่ตำรวจครับจะบุกชาร์จแล้วก็คุมตัวชายรายนี้ไปที่โรงพักเพื่อดำเนินการ เออ
เหตุที่แท้จริงเนี่ยของการควบคุมครั้งนี้เนี่ยก็ต้องตรวจสอบที่มาต้นสายปลายเหตุกันต่อไปว่าเกิดอะไรขึ้นอันนี้เป็นคำให้การของคนถ่ายคลิป
เพราะฉะนั้นเรายังไม่ทราบข้อมูลจากทั้งฝั่งคุณตำรวจแล้วก็ฝั่งผู้ที่ถูกจับกลุ่มด้วย
ฉะนั้นอย่าเพิ่งตัดสินจากคลิปที่เห็นอย่าเพิ่งกล่าวหาใครทั้งนั้นแต่ว่านำเสนอให้ดูว่าในสังคมเรามักจะมีเหตุการณ์อะไรแบบนี้เกิดขึ้น
มาที่เรื่องนี้กันบ้างงานบุญแต่สงสัยจะไม่ได้บุญซะแล้ว
งานบุญบ้างไฟครับคุณผู้ชมครับมีเหตุวัยรุ่น
เมาละมั้งทะเลาะกันตีกันวุ่นวายเลยครับ

แต่สุดท้ายแล้วเนี่ยต้องยิงปืนเพื่อระงับเหตุ
คนที่ยิงก็คือประหลัด
ประหลัดท่านยิงเลยครับแต่ไม่ได้ยิงใครนะ

ก็ห้ามปรามกลุ่มวัยรุ่นที่กำลังตีกันภายในงานบุญบั้งไฟที่บริเวณตรงนี้
ยิงขึ้นฟ้าไปประมาณห้านัดครับ
คำถามว่าเหตุการณ์มันเกิดขึ้นที่ไหนเป็นงานบุญบ้างไฟที่วัดพระธาตุอุปมุง
บ้านสร้างบุตำบลโพศรีสว่างอำเภอโพนทองจังหวัด
ร้อยเอ็ดเหตุการณ์เกิดขึ้นวันที่ห้ามิถุนายนที่ผ่านมาครับคุณชิสา
ที่ยิงปืนขึ้นฟ้าก็คือนายนัทธวุฒิกุลสตรีคริสเตียนนะคะ
เป็นประหลัดฝ่ายความมั่นคงอำเภอพลทองนี่แหละ
คือได้รับแจ้งจากกำนันตำบลโพศีสว่างบอกว่ามีวัยรุ่นทะเลาะกัน
เหตุแบบนั้นแล้วนะคะทางประหลัดก็เลยแจ้งให้นายอำเภอพลทองได้รับทราบ
นายอำเภอก็เลยสั่งอีกบอกว่าอ้าวถ้าอย่างนั้นหมอลำที่จะแสดงน่ะ
หยุดได้แล้วนะ ใช่เพราะมันเป็นงานบุญ ในวันนั้นนะ
มันก็ต้องสนุกสนานรื่นเริงนะคะสุดท้ายเจ้าหน้าที่ก็เลยไปแจ้งความร้องทุกข์
ที่สพพลทองให้บันทึกประจำวันเอาไว้แล้วก็เตรียมดำเนินคดีกับกลุ่มวัยรุ่น
ที่ก่อเหตุทำร้ายร่างกายเจ้าหน้าที่ อ้าวจะด้วยสาเหตุอะไรก็ตามนะครับ
สุดท้ายพอมันมีเรื่องของความวุ่นวายสงสารเด็กแล้วก็ผู้ยงผู้ใหญ่ที่เขาพากันมา
เป็นครอบครัวเพื่อมาดูเนี่ยมางานบุญดีแบบนี้สุดท้ายโอ้กลับบ้านไป
ไม่ได้ความสนุกสนานแถมหวาดเสียวไปอีกต่างหาก จริงค่ะใช่ครับ
คุณผู้ชมครับคุณชิสาคุณชนะครับเคยแบบโดนผีบังตาไหมครับ?
ผีบังตาเหรอ บางทีเราก็ทำอะไรโดยที่เราไม่รู้ตัว
อันนี้ก็เคยบ้างเหมือนกันนะ ทำไม อาจจะไม่ใช่ผีบังแล้วมั้ง อาจจะเป็นอย่างอื่น
โอ้โห ทำไมอะ คุณผู้ชมครับไปดูเรื่องนี้หน่อย
เขาบอกว่าคุณลุงคนนี้ครับโดนผีบังตาครับ
กลับบ้านไม่ได้หายไปข้ามคืนเลยครับ
มาป้าไม่ต้องมาชวน โอ้นี่ครับคุณผู้ชม
นี่แหละฮะที่เห็นหมอคนนี้นะฮะ
ที่เอามีดจี้อยู่ตรงหัวเนี่ยครับ
คือหมอวาสนาครับ
หรือว่าหมอดำครับเป็นหมอศัยศาสตร์นะฮะ
กำลังทำพิธีใช้มีดจิ้มไปที่ศีรษะของนายประภาสครับ
อายุห้าสิบปีฮะพร้อมท่องคาถาปัดเป่าสิ่งชั่วร้ายออกไปครับ
ก่อนที่นายประภาษณ์เนี่ยจะกลับเข้าบ้านครับ
แล้วก็สั่งห้ามว่าถ้าไม่ใช่ผู้ใหญ่
หรือมีใครมาชวนห้ามออกไปที่ไหนกับใครอีกครับ
เข้าใจไหมคุณชนะอย่าออกไปไหนกับใครนะ
ผมไม่ออกไปไหนผมก็อยู่ที่ออฟฟิศ
ผมติดงานทำงานทำงานแบบคุณชัชชาติ

สาเหตุที่ต้องสั่งห้ามแบบนี้เนื่องจากวันที่ห้ามิถุนายนที่ผ่านมา
นายประภาษณ์เนี่ยออกไปหาปลาตามร่องน้ำในสวนปาม
ที่บริเวณในพื้นที่ตำบลบางรูปอำเภอ

กระทั่งค่ำไม่กลับบ้านหายไปทั้งคืน
จนรุ่งเช้าชาวบ้านเจ้าหน้าที่กู้ภัยร่วมห้าสิบนายเลยนะ

ครับนี่ครับซึ่งระหว่างทางที่เดินค้นหาเนี่ย
เขาพบอะไรรู้ไหมฮะพบถุงผักที่นายประภาษณ์เนี่ยเอาไว้พกไปเนี่ย
นี่กองอยู่ตามจุดต่างครับ
ชาวบ้านก็ช่วยกันหาไม่พบตัวทั้งทีฮะโอ้โห
ทั้งที่ก็ส่งเสียงตะโกนอยู่เป็นระยะตลอดเส้นทางเลยครับ

เอางี้ละกันชาวบ้านส่วนหนึ่งบอกงี้ต้องพึ่งศัยศาสตร์
ไปเชิญหมอดำหมอศัยศาสตร์ในพื้นที่อ่า
ที่ชาวบ้านเขานับถือมาช่วยทำพิธีหน่อย
สุดท้ายครับเจอจริงไปเจอตัวนายประภาษณ์นี่แหละ
สุดท้ายพามาที่บ้านแบบนี้
เอาไม่เชื่อก็ต้องเชื่อนะมันเป็นเรื่องที่แบบว่าพิสูจน์ไม่ได้นะคุณผู้ชมนะ
คือเรื่องของเรื่องเขาบอกว่าไปเจอนายประภาษณ์
สลึมสลือหมดเรี่ยวหมดแรงเหม่อลอยอยู่ใต้ต้นปาม
ห่างจากบ้านของนายประภาษณ์ไปเกือบไปเกือบสี่กิโลเมตร
ไกลอยู่นะไม่ยอมกลับบ้านกลับช่อง
สุดท้ายเจอจนได้ครับ
ชาวบ้านเขาก็ต้องร่ำลือถึงเรื่องนี้แหละนะ
จนชาวบ้านก็พูดเรื่องของความอาถรรพ์
นายประภาษณ์ถูกผีบังตาหรือเปล่า
เพราะว่าเพื่อนที่ถูกยิงก็มาชวนไป
เขาเชื่อว่าเพื่อนที่ถูกยิงมาชวนไป
เลยทำให้ชาวบ้านมองไม่เห็นตัวนายประภาษณ์
คือเพื่อนที่ถูกยิงตายมาชวนนายประภาษณ์ไป
คนที่ตายไปแล้ววิญญาณมาเชิญนายคนนี้ไปด้วย
ใช่ แล้วก็บังตาไง จะให้ไปอยู่ด้วย
ไม่ให้ชาวบ้านเห็นนายประภาษณ์ไงประภาษณ์ก็เลยไม่ไม่เห็นไง
ใช่ เป็นเรื่องความเชื่อเนาะสุดท้ายก็ได้เจอแล้วนะ

เอาพาไปดูเรื่องนี้หน่อยกับการกล่อมลูก
แม่กล่อมลูกสมัยนี้กล่อมยังไงอยากรู้ไหมครับ
ถ้าอยากรู้ไปชมในช่วง

นี่ก็เป็นลีลาการกล่อมลูกนะ

ไม่ทันใจ เต้นให้ลูกดูเลยค่ะคุณค่ะแล้วนี่น่าจะเป็นลูกแฝดด้วยมั้ย
ดูดิมีสองคนนะฮะเลี้ยงยากเนอะเลี้ยงทีเดียวสองคน

นะคะกล่อมกันไปอย่างนี้แหละ เอ็นดูสนุกสนานทั้งแม่

นะคะคุณ ค่ะ ค่ะ ครับ คุณชิสา เคยเคย
เปย์แบบผู้ชายไหมฮะ เปย์ผู้ชายเคย เคยเปย์หนักไหมฮะ

เลยอะเท่าไหร่ก็ทุ่มเท่านั้นทำอะไรได้

คุณผู้ชมครับสกิดยิ้มที่สองพาไปดูหน่อย
ผู้หญิงคนนี้น้องผู้หญิงคนนี้เปย์ผู้ชายหนักมากเปย์ยังไงไปดูครับ
ไอ้เจ้าดีสิฮะ
โอ้ย ไอ้เต้าดูสิฮะนี่ครับน้องผู้หญิงนี่นะฮะ
เขาขี่จักรยานไปส่งน้องผู้ชายถึงบ้านเลยนะฮะ

หามานานแล้วผู้หญิงที่จะดูแลเราได้
นี่แหละยุคสมัยมันต้องเป็นอย่างนี้

ฉันเข้าใจนะผู้หญิงต้องเทคแคร์บ้างต้องคอยใส่ใจบ้าง
ยุคนี้สมัยนี้มันไม่เหมือนเดิมแล้วคุณชิสา

เป็นเพื่อนกันบ้านเดียวกันไปด้วยกันไง

พลาดไม่ได้นะครับมามามาเชียร์บอลกับทางไทยรัฐทีวี
จะเล่าให้ฟังแบบนี้ครับไอ้วาระแห่งชาติที่ผมพูดถึงน่ะ
ไทยรัฐทีวีช่อง สามสิบสอง ของเราครับ
ถ่ายทอดสดทีมฟุตบอลทีมชาติไทยชุดใหญ่
นัดแรกจูด้ง ครับนัดแรกครับวันพุธที่แปดมิถุนายน
เตรียมตัวเลยนะฮะทีมชาติไทยครับพบกับเมาดีฟครับ
เริ่มถ่ายทอดสด สิบแปดนาฬิกาสี่สิบห้านาทีครับ ครับ
และวันที่ สิบเอ็ด มิถุนายนครับศรีลังกาพบทีมชาติไทย
เริ่มถ่ายทอดสด สิบแปดนาฬิกาสี่สิบห้านาทีเช่นกันฮะ ค่ะและ
อีกหนึ่งนัดนะสิบสี่มิถุนายนค่ะอุซเบกิสถานพบทีมชาติไทย

ยอดวาระแห่งชาติจริง

คุณผู้ชมครับเดี๋ยวเราจะพักกันครู่เดียวนะครับช่วงหน้า

คู่กัดสะบัดข่าว
กลับมาในเบรกนี้มาดูเวรกรรม
ของนักร้องท่านนี้ร้องเพลงอยู่ดี
เวรกรรมก็ตามมาครับ
เพ้อยามนอนเขาเอา
เพลงมันจะต้องร้องยังไงเฮ้เฮ้อะไรอย่างนี้ใช่ไหมต้องสนุกโจ๊ะ
ตามในสไตล์ในเพลงลูกทุ่งของ
แล้วก็รถแห่มาด้วย
เฮที่มาน่ะมันเป็นต้นขนุนเข้าหน้า เวรกรรม

โอ้โห ดูสิครับ ซัดเต็มหน้าเออ
มันเป็นจังหวะที่กำลังตกใจต้นขนุน
ให้ดูขำสนุกแล้วก็เหล่าบรรดานักร้องรถแห่
ระวังด้วยนะไปตามซอกตามซอยต้นไม้เนี่ยน่ากลัวจริง
เออหมดเวลาแล้วค่ะ ใช่ครับคุณผู้ชมลาไปด้วยคลิปหมากับแมวสู้กันครับ
ครับผมรายการต่อไปข่าวเย็นไทยรัฐรออยู่นะ
ต้องลาไปแล้วสวัสดี ครับ สวัสดีค่ะ ครับ ขอบคุณสำหรับการติดตามรับชมคู่กับสบัดข่าว แล้วมากัด
กันให้สะบัดในทุกข่าว อารมณ์ดีกันทุกบายกับผมนะครับ อย่าลืมกดติดตาม กดไลค์ กดแชร์ในทุกช่องทางออนไลน์ และดูสดพร้อมกันทางไทยรัฐทีวีช่อง สามสิบสอง